สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันดาวสุภาษรา
การเพาะปลูกในช่วงสัปดาห์หน้า
เราจะเข้าสู่ช่วงฤดูฝนอย่างเป็นทางการค่ะ
แม้ว่าสัปดาห์นี้ฝนจะน้อยจากลมฝนประจำฤดูอ่อนกำลังลง
แต่สัปดาห์หน้าฝนจะกลับมาอีกครั้งนะคะ
เฉลี่ยของฝนวันนี้ค่อนข้างน้อยอยู่ที่ร้อยละสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
ส่วนใหญ่อยู่ที่ภาคใต้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่
จุดไหนที่มีฝนคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรค่ะ
วันนี้อุณหภูมิโดยเฉลี่ยแม้ว่าฝนจะน้อยแต่อากาศไม่ร้อนจัดนะคะ
โดยเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส
ดัชนีความร้อนหรือว่าความร้อนที่มนุษย์สัมผัสได้วันนี้หลายพื้นที่
ยังคงสูงกว่า ห้าสิบ องศาเซลเซียสค่ะ
กรุงเทพมหานครวันนี้ฝนค่อนข้างน้อยอยู่ที่เพียงร้อยละสิบของพื้นที่
บางช่วงฟ้าครึ้มอากาศร้อนอบอ้าวค่ะ
ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูการเพาะปลูกอย่างเป็นทางการ
และสัปดาห์หน้าเราจะเข้าสู่ช่วงฤดูฝนค่ะ